พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเตือนภัยกันเอาไว้ใครที่เจอเหล่าบรรดาแก๊งขาซิ่ง
สิ่งป่วนเมืองพวกเด็กวงเด็กแว้นนะครับ
โอ้โหแบบนี้เห็นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกไปยังทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ

นิ่งไม่พอเป็นสายหมอบด้วยดูดิ

เออคนขับขี่นะเขาหมอบอยู่
แล้วมาซิ่งป่วนเมืองแบบนี้มันอันตราย
คือไม่รู้ว่าชำนาญไม่ชำนาญนะนะ
แต่มันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ
แล้วเกิดอุบัติเหตุมันก็คือไปชนคนอื่นคนนู้นคนนี้
โอ้วุ่นวายกันไปหมดแล้วครับถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น

เออขับรถประมาทด้วยอย่างที่คุณชิสาบอกเลย
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดแถวบริเวณถนนสายเซาเทิร์น
จังหวัดสุราธานีบริเวณอำเภอกาญจนดิตมุ่งหน้า
ไปยังจังหวัดกระบี่ซึ่งถนนเส้นนี้นะเป็นช่วงที่เหล่าบรรดา
สายแว้นเขารู้ดี เขาจะมาซิ่งกันตรงนี้แหละ อืม
โอ้โหแล้วบางทีนะมาเนี่ยไม่ได้มาแค่สองคัน
สามคันอย่างที่เห็นในภาพ บางทีมากัน สามสิบถึงสี่สิบ คัน
ชาวบ้านเขาบอกเลยว่าเดือดร้อนมาก
โดยเฉพาะยิ่งคนที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำนะครับ
ฝากมาให้ดูกันเอาไว้แล้วก็บอกกันไว้ด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ยังไงซะช่วยกวดขันที่บริเวณนี้หน่อยละกัน
คือถ้าตำรวจมาบ่อยเด็กวงเด็กแว้นพวกสายซิ่ง
เดี๋ยวมันก็จะซาไปเองแหละถูกต้อง
เด็กทำตัวไม่ดีพ่อแม่ก็เดือดร้อนไปด้วย นะคะ จริงค่ะ ถูกต้อง